ที่ใช้คำว่าเสื่อมไม่ผิดจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
ตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
พี่สาวอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
ดูต้นทางรู้เห็นเป็นใจกับแฟนนุ่มของตัวเอง
ให้ไปข่มขืนน้องสาวอายุสิบสองปี
แล้วก็ป่วยเป็นออทิสติกอะค่ะ
ตัวพี่สาวเนี่ยคือเหมือนยืนดูต้นทางให้
แล้วก็เป็นใจให้แฟนตัวเองไปข่มขืนน้องอะเหรอ
น้องเนี่ยอาการสาหัสนะคะคือมีเลือดออกจากช่องคลอดด้วย

แล้วก็เอาเงินไปสามร้อยเอาโทรศัพท์มือถือไปเอาแหวนทองไป

ขี่มอเตอร์ไซค์หนีกันไปทั้งคู่เป็นมอเตอร์ไซค์แบบไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย

สุดตำรวจสพสะดาวจังหวัดสงขลาขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งคู่แล้วนะคะ

แต่คาดว่าน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ที่อำเภอสะดาวนี่แหละค่ะ
เรื่องราวนี้นะคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าบุ๊กเขาพนม
เขาโพสต์ภาพแล้วก็โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ล่าสุดตอนนี้น้องสาวที่เป็นผู้เสียหายค่ะ
ที่ป่วยออทิสติกแล้วก็ถูกข่มขืนเนี่ย
อาการหนักเลยยังนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
นี่ในหมอกนายสันพิษโกบใบคนนี้แหละค่ะ
ที่ตำรวจสพสะดาวสืบรู้ว่าเป็นคนก่อเหตุนะคะ ครับ
แล้วก็หญิงสาวอายุสิบเจ็ดปีที่เป็นพี่สาวของผู้เสียหายเนี่ย

แล้วก็ทางครอบครัวของผู้เสียหายเขาไปแจ้งความเอาไว้ค่ะ

ซึ่งเป็นสารคดีเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลานะคะ

ข้อหาก็คือร่วมกันข่มขืนกระทำชำราว
เด็กอายุไม่เกินสิบสามปีและร่วมกันลักทรัพย์
นี่หน้าตาของเมื่อสักครู่นี้คือในหมอกที่ก่อเหตุนะคะ
คนนี้เลยอายุสิบเก้าแล้ว
วันนี้เนี่ยชุดสืบสวนสพสะดาว
ตำรวจกองบังคับการปราบรามก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปสอบปากคำญาติของผู้เสียหายเพิ่มเติม
คุณพ่อเนี่ยพาลูกสาวอายุ สิบสอง ปีที่เป็นผู้เสียหายแล้วก็ป่วยเป็นออทิสติก
ไปอยู่ที่บ้านของลุงชั่วคราว
คุณย่าก็เหมือนกันคุณย่าที่ถูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็ชิงทรัพย์ไปเนี่ยค่ะ
ก็ไปอยู่บ้านลุงชั่วคราวไม่มีใครกล้าอยู่บ้านเดิมละ

จากการสอบปากคำก็ทำให้รู้ว่าช่วงบ่าย ยี่สิบ สิงหาคมอะค่ะ
นายหมอกกับตัวผู้หญิงอายุสิบเจ็ดเนี่ยนะคะเขาก็อยู่บ้านกัน
แล้วก็มีน้องสาวอายุสิบสองที่ป่วยเป็นออทิสติกอยู่ด้วย
แล้วในหมอกเนี่ยข่มขืนน้องสาวอายุสิบสองปีโดยพี่สาวอายุสิบเจ็ดดูลาดเหลาให้หน้าบ้าน

โอ้โหคือเหมือนรู้เห็นเป็นใจเลย
แล้วก็ไปดูลาดเหลาให้ด้วยมีใครมาอะไรไหมให้ข่มขืนจนสำเร็จเนี่ยค่ะ
แล้วพอย่ากลับมาบ้านเนี่ยเห็นว่าอุ้ยหลานคนเล็กเลือดไหลออกจากอวัยวะเพศ อืม
เท่านั้นล่ะหลานสาวคนโตที่ช่วยดูลาดเหลาให้แฟนนุ่มเนี่ยนะ
ก็ช่วยกับแฟนนุ่มมัดมือมัดเท้าคุณย่าด้วยอะค่ะ
เอาเงินไปสามร้อยบาท
เอาโทรศัพท์มือถือของคุณย่าไปเครื่องหนึ่ง
เอาแหวนทองของคุณย่าไปด้วย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนีไปค่ะ
คุณย่าก็เลยไปแจ้งความนะคะเพื่อให้จับกลุ่มนะคะ
คือแจ้งความให้เอาผิดหลานของตัวเอง
เพราะพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ไหว
เนี่ยค่ะตอนแรกก็แจ้งความเรื่องของการลักทรัพย์ชิงทรัพย์เนี่ยนะคะ

คุณลุงของเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีเขาก็รู้เรื่องไงคะ
ว่ามีเรื่องของการข่มขืนกระทำชำราวด้วย

แล้วก็พาเด็กหญิงวัยสิบสองปีที่ถูกข่มขืนเนี่ย
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสะดาว
แล้วก็ส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลหัดใหญ่นะคะ
ที่จะดำเนินคดีต่อไปติดตามติดตามหลานสาว
แกที่ที่ช่วยกันมัดมือมัดเท้ากับแฟนอะ ไปแจ้งร้อยเวรไว้ลงประจำวันไว้ ค่ะ

ที่เกิดเหตุทีหลังทีหลังเนี่ยลุงเขาอะ
อยู่กระบี่อะ ค่ะ รับทราบก็โทรแจ้งบอกให้น้องพ่อพ่อของ
พ่อของเด็กอะ ได้ไปหาหมอใช่ไหม ทีนี้ผลการพิสูจน์ของหมอมาก็ว่าน่าจะโดนกระทำการข่มขืน

รวมถึงตำรวจกองบังคับการปราบราม

ไปดูตามบ้านพักแต่ว่ายังไม่เจอ

จับกลุ่มข้อหาพยายามข่มขืนเด็กผู้หญิง
คนนึงมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยโดนข้อหาไปปีนึงแล้วก็ถูกปล่อยมาแล้วเนี่ยนะ
ตอนนี้ก็ไม่มีอาชีพที่แน่นอน

เนี่ยก็เลยมาก่อเหตุข่มขืนน้องสาวของแฟนตัวเอง
ใครเจอหน้าตาผู้ชายคนนี้นะฮะ
แจ้งเจ้าหน้าที่สพสะดาวหน่อยนะครับ